ปัญหาตอนนี้คุณคือคนสร้าง

คุณลุงมามาบอกกับหนูหน่อย
เป็นเหตุการณ์ที่เราตามมาสองสามวันแล้วนะครับ

ลูกของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผู้หญิงคนนั้นไปเป็นลูกศิษย์ลูกหา
ของคนที่อ้างตัวว่าเป็นองค์จักรพรรดิหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาล
ตัวลูกสาวเป็นห่วงแม่ อยากจะตามแม่กลับบ้านใช่

บอกว่าอยากจะตามแม่กลับบ้านทำยังไงดีนะครับ
สื่ออย่างเราก็ชวนเลยชวนหมอปลาชวนพระมหาภัยวัน
ไปที่สำนักปฏิบัติของคนที่อ้างว่าเป็นหลวงปู่พุทธคนนี้

กลัวแม่จะถูกหลอกไงเงินเดือนแม่เป็นเกือบจะแสนหมดเลย
แล้วตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง
เดี๋ยวไล่เลี่ยงให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ไปดูจังหวะที่ผู้เป็นลูกไปพบว่าแม่กำลังนั่งรถคันหนึ่ง
เพื่อจะออกจากสำนักตรงนี้คุณผู้ชมไปดูภาพเหตุการณ์นี้ก่อนเลยนะครับ

เพราะรู้ว่าแม่มาที่สำนักปฏิบัติธรรมตรงนี้นะครับ
แล้วก็ทีนี้จะมาตามหาแม่
แล้วก็สวนทางกับแม่พอดี
ที่มีรถคันนี้ซึ่งคาดว่าแม่ของเธอน่าจะนั่งอยู่ในรถ
ผู้เป็นลูกก็เลยไปเคาะรถเลย

แม่แม่อยู่หรือเปล่าถ้าแม่อยู่ลงมา

ก็เป็นช่วงจังหวะที่ผู้เป็นลูกคือนางสาวสิริวิพาหรือว่าแนนนะครับ
กำลังตามหาแม่ก็คือครูต้อย
ครูต้อยเดินทางมาที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง

ลูกสาวพยายามจะตะโกนพูดคุยกับคนในรถ
เปิดหน้าต่างออกมาคุยกันแล้วก็ปล่อยตัวแม่ของเธอออกมา
และข้างตัวของนางสาวสิริวิพาหรือว่าแนนเนี่ย

หมอปลาก็ชะโงกหน้าไปด้วยนะครับ
ทีนี้ครับเมื่อรถจอด
ตัวของนางสาวสิริวิพาหรือว่าแนนก็ตะโกนคุย
อยากจะเอาตัวแม่ของเธอลงมาจากรถให้ได้
เพื่อจะพากลับบ้านนะครับ
แต่ทีนี้ครับลูกศิษย์ลูกหา
ของคนที่อ้างตัวว่าเป็นหลวงปู่พุทธะเนี่ย

ก็ต้องตะโกนกันอยู่แบบนี้ จนกระทั่งนะคุณนะจนกระทั่ง ใช่ค่ะ
ตัวของลูกสาวเนี่ยได้โทรแจ้งตำรวจสภ.ประคำให้มาช่วยเจรจาหน่อยนะครับ
ให้มาช่วยเจรจาหน่อยใช้เวลาผ่านไปถึงหนึ่งชั่วโมงคุณ
คนในรถลดกระจกรถลงมา
ทีนี้ตัวของนางสาวสิริวิพานะฮะก็รีบเลยครับ
ยื่นแขวยื่นแขนเข้าไปในรถ ไปขวางไว้อะนะ
ขวางไว้ไม่ให้กระจกรถที่เป็นกระจกไฟฟ้าเนี่ยนะ
มันถูกปิดอีกตัวลูกสาวยื่นมือไป
เดี๋ยวคุณดูนะยื่นเข้าไปทั้งแขนเลยนะครับ
ถ้าจะปิดก็ปิดทับสิเออเนี่ยไม่งั้นมันงับแขนเลยนะ
นี่ไงแล้วก็บอกกับแม่กลับบ้านแม่กลับบ้าน
แม่แม่กลับบ้านแม่กลับบ้านนะครับจนกระทั่ง ตัวของนางสาวสิริวิภา
สามารถที่จะพาแม่ออกจากรถได้ แล้วก็เพื่อจะพากลับบ้าน ค่ะ
นี่ฮะเราย่อจังหวะนี้ให้เพราะว่าไม่งั้นยื้อยุดฉุดกระชาก
อยู่กับรถตรงนี้เป็นชั่วโมงนะครับตัวทีนี้ก็จะพาแม่กลับบ้าน
หรือว่าแนนที่มาตามแม่ก็คือครูต้อย
และพระมหาภัยวัน รวมถึงนางสาวสิริวิภาเนี่ย
ต้องมุ่งหน้าไปที่สำนักปฏิบัติธรรมหินเพลิง
เพื่อไปพบกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลนะครับนี่
ปีนขึ้นไปก็ยากเหมือนกันนะ พระมหาไพรวันก็ปีนบันไดขึ้นไปโอ้โหใช่ค่ะ
ตมาก็ปีนยากเหมือนกันจีวงจีวร
แล้วมาเจอคนที่อ้างตัวว่าเป็นหลวงปู่พุทธะนั่งอยู่บนแคร่
พระมหาภัยวันก็เลยไปนั่งอยู่บนหิน
โดยมีหมอปลานั่งพับเพียบอยู่ด้านล่างนะครับแล้วก็มีการเจรจาพูดคุยกัน
ในวงสนทนานี้นะฮะพระมหาภัยวันได้สอบถาม
ต่อคนที่อ้างตัวว่าเป็นหลวงปู่พุทธะ
บอกว่าท่านท่านอวดอ้างว่ามีอิทธิฤทธิ์เหาะเหินได้

คนที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธะเนี่ยบอกกับพระมหาภัยวันแบบนี้คุณ
บอกว่าเรื่องนี้เขาใช้คำเรียกตัวเองว่าท่านนะ
เรื่องนี้ ท่านไม่ได้แอบอ้างแต่ลูกศิษย์มโนไปเอง
ส่วนเรื่องของการจะรักษาโรครักษาโควิดรักษามะเร็งได้เนี่ย

ทุกอย่างเหมือนลูกศิษย์คิดไปเองพูดไปเองมโนไปเอง
ประเด็นที่บอกว่าตอนที่ท่านพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วก็สามารถข้ามฝั่งไปยังฝั่งสปลาวได้
ลูกศิษย์ลูกหาบอกแบบนี้ท่านก็บอกนะว่าเปล่า
ลูกศิษย์มโนไปเอง เออนะครับ
และมีจังหวะหนึ่งที่คนที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธ
ก็ยังต่อว่าหมอปลากับพระมหาภัยวันนะ
บอกว่าพวกท่านมาแบบนี้มันทำให้เกิดปัญหานะ
และถือว่าเป็นการมาเพื่อผลประโยชน์

ที่คุณยังทำอะไรต่างนานาเพื่อหาผลประโยชน์เลย

ก็ถือว่าเป็นปัญหาระหว่างแม่กับลูก
ยืนยันว่าฉันไม่ได้ไปหลอกลวง
คุณผู้ชมถกเถียงกันอยู่พักใหญ่เลย
ระหว่างคนที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธะ
พระมหาภัยวันท่านก็ค่อยพูดค่อยจานะ
หมอปลาก็ตำหนิติเตียนคนที่อ้างตัวไป

ฟังเสียงช่วงของการคุยกันตรงนี้หน่อย
ฮะ ไม่ปัญหาตอนนี้คุณคือคนสร้างพอมันเป็น
ข่าวปั๊บคุณคุณก็แก้ตัวแต่

มันทำในนามของพุทธศาสนาไหมหรือไม่

มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ เข้าใจว่า เพราะท่านไม่ได้เป็นพระท่าน ท่าน ท่านมีกรรม
ท่านคือคุณหรือใคร ท่านนี่แหละท่านอาภากินของท่าน
ธรรมะที่สอนของของท่านเองเหรอของโยมเองหรือเปล่าไม่ใช่

ที่สอนก็ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมเนี่ยรูปปั้น
อะไรต่างๆมันก็มันก็เป็นตัวแทนขององค์พระพุทธ

คนที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธบอกขอขอไปแล้ว

ขอแยกวงโดยมีลูกศิษย์ลูกหาลูกตามนะครับ
ทีมข่าวก็เลยสัมภาษณ์พระมหาภัยวันว่า
เมื่อสักครู่นี้ที่ได้มีการพูดคุย
พระมหาภัยวันท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง

บอกว่ารู้สึกเป็นห่วงนะสำหรับลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธา
เนื่องจากว่านายพุทธะให้คำตอบไม่ชัดเจน
เรื่องเกี่ยวกับการแสดงอิทธิฤทธิ์ต่าง

อ้างอย่างเดียวว่าลูกศิษย์เอาไปพูดเองลูกศิษย์มโนไปเอง
ทีนี้มันก็มีมุมว่าถ้าเกิดไปแบบนั้น
ทำไมนายพุทธะถึงไม่ยอมว่ากล่าวตักเตือน
ทำไมถึงมีท่าทีเหมือนจะเห็นด้วย
ทำให้ผู้ที่ศรัทธาหลงเชื่อก็งมงายในเรื่องที่มันไม่เป็นความจริง
ส่วนเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมรูปปั้นที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย

เพราะการที่นายพุทธะบอกว่าตัวเองไม่ใช่พระแต่แต่งกาย
รวมถึงมีรูปปั้นของตัวเองในสถานที่ที่มีการสื่อถึงพระพุทธศาสนา
คือลักษณะเหมือนกับจะทำตัวเป็นนักบวช
ตั้งตัวเองเป็นศาสดาของรัฐธิแบบนี้นะคะ
นะครับพระมหาภัยวันกับหมอปลาก็บอกว่า
คนที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธะไม่แมนเลย
หาว่าลูกศิษย์ลูกหามโนไปทั้งนั้นเลย
ส่วนกรณีรูปปั้นเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะฮะ
รูปปั้นสีทองเรืองรองอบราม
มีการเปิดเผยมาจากทางรองเจ้าคณะอำเภอประคำนะครับ
ท่านได้พูดถึงเรื่องของการจัดทำรูปปั้นนี้
การทำพิธีในการเบิกเนธอะไรเหล่านี้นะครับ
โดยท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำ
คือพระมหาวิจารณ์พานิวโร
ท่านบอกว่าคือก่อนหน้านี้นะครับได้รับกิจนิมนต์
ให้เป็นสถานที่แห่งหนึ่ง
โดยตอนนั้นก็ยังไม่แน่ชัดว่า
คนที่มานิมนต์จะให้ไปสถานที่ไหนนะครับ
แล้วก็เป็นชาวบ้านทั่วไปแหละคุณนะครับ
กระทั่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมต้นปีที่ผ่านมา

เป็นหลวงปู่พุทธเทพสุริยะจักรวาลเนี่ย
เป็นรูปหล่อของพระประธานของสำนัก
ตอนนั้นอัตมาก็คิดว่าเป็นรูปหล่อของพระ
หรือว่าการจะ ยกพระประธานขึ้นแท่นอะไรก็ว่าไป
หรือว่าเป็นการเบิกเนธอะไรก็ว่าไปนะครับ

เมื่อไปถึงก็ได้ถามหาเรื่องของพิธีกรรมทางสงฆ์
แต่ลูกศิษย์บอกไม่มีไม่ต้องหรอก
พิธีกรรมทางสงฆ์ทางศาสนาไม่ต้องหรอก
จะจุดทูบจุดเทียนบูชาพระรัตนไตตั้งโต๊ะหมู่บูชา
ไม่ต้อง ท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำเนี่ย
รับกิจนิมนต์ไปแล้วพร้อมกับพระรูปอื่น

และทีนี้ก็ถามญาติโยมเนี่ย
บอกจะให้เราทำพิธีอะไรนะครับ
ญาติโยมก็ชี้ไปที่รูปหล่อรูปหนึ่งเนี่ยตรงนั้น
หล่อตรงนี้เป็นรูปหล่ออะไร
เป็นพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ หรือเป็นใคร
ก็เลยไม่แน่ชัดว่าเป็นอะไรกันแน่
ทีนี้ครับก็เลยมีการสวดทำพิธีเล็กน้อย
มารู้ตอนหลังว่าไอ้รูปหล่อตรงนี้
ไม่ใช่ทั้งเป็นรูปหล่อพระพุทธเจ้า

แต่น่าจะเป็นรูปหล่อของบุคคลที่อ้างว่าเป็นหลวงปู่พุทธะนั่นแหละ
ดูสิคุณหน้าตาเหมือนคนธรรมดาเลย

ทีนี้ฮะท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำบอกโอ้มันแปลกแล้วนะ
อาตมารู้สึกแบบไปในพิธีครั้งนั้นมันไม่ดีเลย
ฟังท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำเปิดเผยแล้วก็แฉเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยนะครับ
วันนั้นมีโต๊ะหมู่บูชาไหมคะหลวงพ่อ?

ก็ฉันพระทหารเพลเสร็จแล้วก็พระก็พระสงฆ์ก็กลับเลย

น่าจะใช่ คือหน้าหน้าหน้าคล้ายเหมือนของพระ ใช่ พระพระเทพ ใช่ พุทธะ อืมนะครับก็คือ
สรุปว่าท่านรองเจ้าคณะอำเภอประคำรับกิจนิมนต์ไป
ไม่ได้ทำพิธีนะแค่ฉันพระทหารเฉย
แล้วก็กลับเลยเพราะรู้สึกแบบแหม่งนะคุณ
แม่งว่าให้มาทำพิธีอะไรกันแน่นะครับ
ทีนี้ครับเรามาดูกรณีของครูต้อยหน่อยครับ
ต้อยคือนางธัญฑรสุวรรณเสือแม่ของนางสาวแนน

ที่เราเห็นภาพเหตุการณ์ไปแล้วนะครับ
ต้อยบอกว่าก็สงสารและเข้าใจลูกนะที่เป็นห่วงแม่
แต่ยืนยันตัวแม่เองไม่เคยบริจาคเงินให้กับหลวงปู่เป็นแสนบาท

หลวงปู่ก็ไม่คิดที่จะรับเงินบริจาคแต่อย่างใดนะครับ
ส่วนทางสำนักที่ลูกสาวบอกว่าสร้างให้หลวงปู่ที่ชายภูมิเนี่ย

ตรงนั้นสร้างให้เป็นที่พักของตัวแม่เอง

เอาภาพหลวงปู่ไปแขวนไว้ก็เท่านั้นเอง
เพราะถือว่าท่านได้มาเหยียบบ้านนะครับ
ทีนี้เราก็พูดคุยกับนางสาวแนน
ลูกสาวของครูต้อยอีกครั้งนะครับ
นางสาวแนนบอกว่าทั้งหมดเป็นเรื่องโกหก
แม้ชายที่อ้างตัวเป็นหลวงปู่พุทธ
ระบุว่าไม่เคยรับเงินรับทองรับบริจาคนะฮะ
แต่จริงแล้วผู้ชายคนนั้น
เขาไม่ได้พูดเขาไม่ ได้ทำ เขาโยนความ ผิดให้ลูกน้องแนนเขาเรียกผู้ชายคนนั้นว่าพี่แล้ว
เขาไม่เรียกว่าท่านเลยนะเขาไม่เรียกหลวงปู่เลย

พี่คนนั้นเขามีการเปิดรับบริจาคจริง
โดยให้ลูกศิษย์เป็นคนรับเงินแทนนะครับ
ดังนั้นคำกล่าวอ้างว่าพี่คนนั้น
ไม่เคยรับบริจาคนั้นมันไม่เป็นความจริงหรอกค่ะ
เชื่อเลยว่าเป็นการสร้างรัฐธิเถื่อนขึ้นมา

เหมือนกับที่แม่ของเธอกำลังเป็นอยู่ในขณะนี้นะครับ
ก็เป็นเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะ

อยากให้หน่วยงานเข้ามาตรวจสอบ
สำนักพุทธจะมีอำนาจในการตรวจสอบไหม
ศูนย์ดำรงธรรมท่านได้รับเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้าน

ค่ะ ต้องดูกันนะ